สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับ
เพื่อไปทรงเป็นประธานที่ปรึกษาเตรียมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ ยี่สิบหก มกราคมนี้ครับ
ขณะที่นายวิศนุเครืองามระบุการเตรียมงานมีความคืบหน้าไปร้อยละห้าสิบแล้ว
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษโดยระบุว่าการแถลงรายละเอียดจะต้องเป็นหลังวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
เนื่องจากในวันดังกล่าวสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานที่ปรึกษาในการประชุม
คณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล
ส่วนเรื่องการหารือในวันนี้จะต้องนำความกราบบังคมทูลในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเช่นเดียวกัน เพราะบางเรื่องต้องขอพระราชวินิจฉัย และบางเรื่องต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พิธีเบื้องต้นที่นำหน้ามาก่อนนั้นมีถึงประมาณหนึ่งเดือนเกือบจะเรียกว่าเต็มทั้งเดือนในเดือนเมษายนก็ว่าได้ประมาณสองวันในวันที่สองวันที่สาม ต่อจากนั้นก็เข้าสู่พิธีเบื้องกลางซึ่งเป็นพระราชพิธีแท้ๆคือสี่ ห้า หก วันสำคัญที่สุดคือวันที่สี่พฤษภาคม วันที่สี่พฤษภาคมในปีนี้เป็น
วันบรมราชาภิเษกแต่พอปีหน้าวันที่สี่พฤษภาคมจะไม่ใช่วันบรมราชาภิเษกเพราะบรมราชาภิเษกไปแล้วจึงเป็นวันที่ระลึกถึงการบรมราชาภิเษกในปีหน้าวันที่สี่พฤษภาคมจะเรียกว่าวันฉัตรมงคล สำหรับการประชุมในวันนี้มีตัวแทนจากกรมราชเลขานุการในพระองค์สำนักพระราชวังตัวแทนรัฐบาลโดยไม่มี
ตัวแทนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเข้าร่วมโดยนายวิษณุยืนยันว่าการเตรียมงานขณะนี้ลุล่วงไปแล้วร้อยละห้าสิบนะครับ